คือเป็นทีมของทีมรังนก
เกาะลิบงสิบแปดคนที่ไปช่วยเหลือชีวิตของหมูป่า

เรียกว่าเป็นฮีโร่ของจังหวัดเลย
หน่วยงานก็ชื่นชมมีการมอบเงินให้ได้เป็นล้านนะคะ
ให้เกียรติบัตรให้ประกาศนียบัตรเพียบเลย

ก็เลยไปหน่อยไปเยี่ยมเยี่ยนซะหน่อย
ดูซิว่าพี่ฮีโร่เขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง
ก็ไปที่บ้านของบังมาแอน
พอไปถึงเราไปนั่งพูดคุยแล้วก็ไปดูการใช้ชีวิต
คือเขาก็บอกนะว่าโอ้โหมันไม่ต่างกันเลยอะ
ทั้งที่มีหน่วยงานสนับสนุนเงินมาให้เป็นล้าน
แต่เงินตรงนั้นไม่ได้ตกถึงเขาเลย

ผู้สื่อข่าวเมื่อวานค่ะไปที่บ้านของนายมาแอนคงเหลา

อยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านสายแก้วที่ตำบลเกาะลิบง

บังมาแอนเป็นหนึ่งในสิบแปดคนของทีมเก็บรังนกเกาะลิบง
ที่ไปช่วยน้องทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอเป็นสภาพบ้านเก่า
แล้วก็อยู่กันหลายคนเลยค่ะทั้งเด็กเล็กทั้งผู้ใหญ่
ทีนี้ก็เจอกับบังมาแอนเพิ่งกลับมาจากการรับจ้างตัดย่า
ก็ถามบังเป็นไง
เป็นฮีโร่พอไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
หน่วยงานให้เงินสนับสนุนมาเยอะเลย

ไม่ต่างจากเดิมที่เคยเป็นไม่ได้ดีกว่าเดิมที่เคยเป็น
ทุกวันนี้เนี่ยนะบังก็ยังรับจ้างทำงานทั่วไปตัดย่าบ้าง
รังนกนางแอ่นบ้างออกเรือประมงหาปลาบ้าง

ว่าผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยชีวิตคน
ตอนนี้ดูสิได้ประกาศนียบัตรได้เกียรติบัตรเต็มบ้านเลย
แล้วก็ถามว่าแล้วเงินล่ะ
เงินที่มอบมาให้กับทีมเก็บรังนกล่ะเป็นยังไง
ก็บอกว่าเรื่องเงินหลายหน่วยงานนะก็มามอบให้
แต่ก็ยังคาใจเพราะว่ามีตัวแทนไปรับมอบเงิน
พอสอบถาม พอสอบถามเรื่องเงินที่เขามอบให้มาเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าตัวแทนบอกว่าไอ้เงินตรงนี้
ต้องเอาไปจ่ายเป็นค่าเดินทางบ้างค่าที่พักบ้างค่าอาหารบ้าง
หน่วยงานต่างเชิญตัวไป
บางมาแอนก็ยังคาใจอยู่ตอนนี้
เพราะว่าตัวแทนรับเงินไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง

สุดท้ายทางคนที่เขาไปรับเงิน

ตกคนนึงได้ประมาณสักหมื่นกว่าบาท
ตอนนี้ขาดความเชื่อมั่นแล้ว
เพราะว่าเรื่องเงินมันยังไม่โปร่งใสเลย
แล้วไม่มีคำอธิบายไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะ
ส่วนบังมาแอนบอกว่าจริงแล้วผมกับทีมงานเนี่ยนะ
ไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ของตอบแทน
เพราะว่าผมเสียสละในการทุ่มเทไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตด้วยใจจริง
ต่อให้ไม่มีค่าตอบแทนให้ผมไม่เป็นไร

ก็ยังเรียรายเงินจากชาวบ้านนะคะไปเป็นค่าตั๋ว
เดินทางกลับบอกตอนนั้นอยู่เลยว่า
ยังไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาเป็นค่าตัวกลับ

แต่ทีนี้บังมาแอนก็เห็นว่ามีหน่วยงานสนับสนุนเงินมาให้
ก็เป็นหลักล้านหลังจากที่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วดูสิก็ชี้ให้นักข่าวดู

บ้านก็เก่าก็ผูกพังแบบนี้
อยากจะได้ส่วนแบ่งจากตรงนี้
หน่วยงานสนับสนุนเอาไปเป็นทุนในการเลี้ยงดูครอบครัว
ให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เพราะมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กเล็กอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้
แต่ว่าตอนนี้บังมาแอนบอกว่าไม่คาดหวังแล้วแหละ
แต่อยากจะร้องขอต่อพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้พิจารณาเรื่องของการให้สิทธิหรือให้สวัสดิการพิเศษ
ในการรักษาพยาบาลให้กับครอบครัวของพวกเขาได้ไหม
รวมถึงทีมฮีโร่ทั้ง สิบแปด คนด้วยนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่บังมาแอนร้องขอ
ก็คือเรื่องสวัสดิการพิเศษในการรักษาพยาบาลนั่นเองนะคะ